ต่อที่เรื่องร้อนแรงของวงการกีฬากันบ้าง

ในการที่ผู้จะชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ซึ่งเนื่องจากว่าผู้ชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอล

จะมีเวลาถึงเพียงห้าโมงเย็นของวันนี้

หน้าตาบรรยากาศก่อนตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ

ชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทีมงานของ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ได้เดินทางมาพร้อมทีมงาน

ผู้ชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทย
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

พร้อมคณะทำงานอีก สิบแปด คนในตำแหน่งต่างๆนะครับ
โดยเฉพาะในตำแหน่งอุปนายกที่สร้างเซอร์ไพรส์
มีชื่อของนายสุประสินลีลาฤทธิ์รองประธานสโมสร

ที่เคยเป็นสภากรรมการในยุคของนายวรวี
เช่นเดียวกับนายธนวัฒน์นิติกาญจนา
ผู้จัดการทีมของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี
และโค้ชเฮงวิทยาเหล่ากุลอดีตโค้ชทีมชาติไทยครับ
โดยบิ๊กออสถือว่าเป็นผู้สมัครคนที่
ต่อจากบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลอดีตผู้จัดการทีมชาติไทย
ที่มาสมัครคนแรกตั้งแต่เมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศเผยว่าการมาสมัครครั้งนี้
เพื่อต้องการเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวไกลกว่าที่ผ่านมา
พร้อมทั้งชูนโยบายบริหารงานให้โปร่งใส
และเป็นธรรมกับสโมสรสมาชิกให้เท่าเทียมกันนะครับ
พวกเราก็ตั้งใจที่จะเสนอตัวนะครับ
เข้ามาทำงาน ในสมาคมฟุตบอล แห่งประเทศไทยนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเจตนาที่จะเข้ามา แก้ไขปัญหาหรือสิ่ง
หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นที่ เคลือบแคลงใจ
ขณะที่ในช่วงบ่ายน่าจับตามองฝั่งของคุณวรวีมะคูดี
และไม่สามารถลงสมัครป้องกันตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลในครั้งนี้ได้นะครับ
จะส่งใครมาเป็นตัวแทนซึ่งมีสามแคนดิเดตคือ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำดรองอาจก่อสินค้า
และดรชาญวิทย์ผลชีวินครับ
สำหรับการรับสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
จะเสร็จสิ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ซึ่งหากมีความคืบหน้าสามารถติดตามได้ทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีครับ
เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณคุณเกริกชัยคุณโทต้องติดตามกันต่อช่วงบ่าย
ซึ่งเป็นจุดสำคัญนะครับว่าใครจะมาเป็นผู้สมัครแทนทางด้านของนายวรวีมะกดี
ก็หลายคนจับตามองไปที่อาจารย์หลังนะคะชาญวิทย์ผลชีวินอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนั่นเอง
ก็ต้องติดตามความชัดเจนกันในช่วงบ่ายนะคะเส้นใต้เดดไลน์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นนี้นะคะ